ร้องได้ให้ล้าน

อย่างสวยงามสำหรับเทปพิเศษร้องได้ให้บุญ
ที่รวบรวมเอาศิลปิน ดารานักร้องที่มีชื่อเสียงทั่วประเทศ
มาร่วมร้องเพลงเพื่อชิงเงินรางวัลไปมอบให้กับ
มูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์

วะฮะ ไม่เอาสิไม่เอา กลัวว่า

หรอก

พระบรมราชินุปธรรมนะครับซึ่งวันนี้เราได้นำเงินที่
เราร่วมกับศิลปินดาราทั้งสิบสองท่านนะครับ
นำมามอบให้กับโครงการผ่าตัดประสาทหูเทียม
ซึ่งทางมูลนิธิได้จัดทำขึ้นมา
เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้า
พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาครับ
วันนี้เป๊กกับป๋าหนุ่มรู้สึกอิ่มบุญมากๆเลย

ก็ยังมีสามหนุ่มที่หล่อมากๆนะคะ

สุขใจทั้งผู้ให้สุขใจทั้งผู้รับนะคะ
ท่านแรกนะครับโปรดิวเซอร์ของรายการร้องได้ให้ล้าน

ท่านที่สองนะคะหล่อเลยอยู่ตรงกลางนะคะ
ท่านสุขสนั่นโชติกาเสถียรนะคะ
ประธานมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ
และท่านต่อมานะคะหล่อสุดเลยค่ะ
คุณจูเนียร์วัชระวัชรพลค่ะ
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
ซึ่งตลอดทั้งการแข่งขันนะครับเทปพิเศษร้องได้ให้บุญนะครับ
เราก็ได้ร่วมกันทำบุญกับศิลปินดาราทั้งสิบสองท่านนะครับ
ช่วยกันแข่งขันร้องเพลงสะสมเงินรางวัลไปได้ทั้งหมด แปดหมื่น บาท
คุณสรพงศ์ นะครับผู้แข่งขันที่สามารถทำล้านแตกเป็นคนแรกนะครับ โอ้
ในรายการร้องได้ให้ล้านของเรานะครับก็สมทบมาอีกหนึ่งหมื่นบาท
เท่านั้นยังไม่พอคุณโน๊ตเชิญยิ้มนะครับวันนั้นมาแข่งมีใจบุญเช่นกัน
สมทบมาอีกหนึ่งหมื่นบาทครับ

ทางไทยรัฐทีวีนะครับ รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะครับ ที่มีโอกาสได้ร่วมทำบุญกับทางรายการร้องได้ให้ล้านนะครับ
และยิ่งรู้ว่าทางมูลนิธิมีโครงการ ผ่าตัดประสาทหูเทียมนะครับ
เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ
ทางเราก็ยิ่งรู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วก็ภูมิใจอย่างมากที่มีโอกาสได้ร่วมในโครงการนี้ครับ
แล้วก็สำหรับน้ำใจของท่านนะครับที่ได้ จะทำให้เด็กหูหนวกนะครับบางคนสามารถได้ยินได้นะครับ
สามารถจะสานฝันของเขาในสู่อนาคตได้แน่นอน

เงินทั้งสิ้นนะครับที่เราได้
เย้
ร้องได้ให้ล้าน
เป็นไงครับแหมก็ได้บุญนะครับ
อิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยนะครับ

เราก็จะจัดให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกับเรานะครับ
และตอนนี้นะครับก็มาติดตามคุณเต้กันต่อไปนะครับ
ว่าเขาจะได้ไปถึงเพลงที่เท่าไหร่ ร้องต่อ
ร้องแล้ว มันหมดเวลา มันหมดเวลา ไม่เป็นไรนะฮะ วันนี้เราก็มีทั้งสองวันมีทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ก็มาติดตามชมคุณเต้นะครับ ทำไมล่ะคะ เสียดาย
มาแนวมีเสน่ห์เนื้อหอมนะฮะใครก็แบบว่าอยากจะเข้ามาเกี่ยวพันธุ์ด้วยนะฮะมารุมมาตุ้ม ค่ะหมดเวลาซะ
ภาษาไทยเจอเลยค่ะหรือว่าอยากสมัครเล่นเกมกับพวกเรานะคะมารายการร้องได้ให้ล้านก็สมัครกันได้เลยนะคะ
กลับมาพบกับร้องได้ให้ล้านได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเวลาห้าโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับ
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ เสียดาย โอ้เราต้องจ่ายตังค์เขาเลย ไม่มีสตางค์
ทางนู้นเลยทางนู้นเลยทางนู้นเลย ให้เราก็เช่นกัน ว่างๆก็หยิบยางมาหนึ่งเส้นเอาไว้ดูเล่นๆจะเห็นว่าเป็นห่วง ครับ แต่ละคนคือตอนนี้รอแบบคุณเป้ขอให้ร้องถูกขอให้ร้องถูก
ฟังจากอินโทรแล้วเราว่าตัวเองควรเช็ดปากรอเลย
ยามเมื่ออยู่ห่างไกลเกินฝันทุกคืนวันแสนเปลี่ยวเพราะเธอคนเดียวทุก วัน
ชาดัดชัดชัดชัดชัดชัดชาดัดดัดดัดดัดชัดชัดชัดชัดชัดชัดชัดชัดขอเบิกตัวมาพี่แก้ว